มาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีอุกชะกันอีกหนึ่ง
คดีคดีที่คู่รักวัยรุ่นอายุ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด ปี
ถูกยิงเสียชีวิตที่ลานจอดรถวัดเขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรี
หลังจากที่ทั้งสองคนนี้แล้วก็เพื่อนอีกสองคนเนี่ย
ชวนกันไปไหว้พระวันเกิดเนี่ยนะคะ
ล่าสุดค่ะออกหมายจับไปแล้วสามหมายสามคน
ก็คือประกอบไปด้วยหนึ่งคนที่ทำหน้าที่ให้ข้อมูล
ให้ความเคลื่อนไหวกับคู่รักคู่นี้เป็นคนชี้เป้า

คนที่สามคือคนสั่งการผู้บงการคือเสียอ้วน
อ้วนนี่เป็นเจ้าของสถานบันเทิงหลายแห่งในจังหวัดภูเก็ต
และมีรายงานว่าเสียอ้วนเป็นคนมาติดพันธุ์ฝ่ายหญิง
ก็คือน้องสปายที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

คดียิงนายอนันตชัยจริตรำอายุ ยี่สิบ ปี
และนางสาวปวีนานามึงรักอายุยี่สิบปี
ซึ่งทั้งสองคนเป็นคู่รักกันถูกยิงเสียชีวิตที่วัดเขาชีจันทร์นะคะ
พลตำรวจเอกเฉลิมพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติ

บอกว่าตอนนี้สามารถออกหมายจับได้แล้วสามคน
หนึ่งในนั้นคือในปัญญายิ่งดังหรือเสียอ้วน
เป็นเจ้าของสถานบริการเป็นเจ้าของสถานบันเทิงในจังหวัดภูเก็ต
ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับผู้ตายซึ่งเป็นผู้หญิงก็คือน้องสปาย
เคยเป็นลูกน้องเก่าและเสียอ้วนชอบพอ
ปมเนี่ยชี้เป้าหนักมากขึ้นไปที่เรื่องของชู้สาวนะคะ
เสียอ้วนมาติดพันธุ์แล้วก็มีพยานรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องของการที่เสียอ้วนมาติดพันธ
สปายเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วทีนี้น้องสปายเนี่ยเขาก็ไม่เล่นด้วย
เพราะว่าแฟนของเขาก็ทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ในร้านเดียวกัน

ทำให้บอกว่ามีคนเคยเห็นว่าเสียอ้วนเคยเอาปืนมาขู่ทั้งสองคนแล้วนะ

แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งที่นครปฐม
ขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวได้แล้ว
หนึ่งในสามผู้ต้องหาคนที่ควบคุมตัวได้คือนายสายันศรีศุกร์หรือยัน
คนนี้เป็นผู้ต้องหาให้การค่อนข้างเป็นประโยชน์
โดยหน้าที่ของเขาคือเป็นคนให้ข้อมูลของฝ่ายหญิง
ว่าทำอะไรที่ไหนอย่างไร
ให้ผู้ต้องหาอีกสองคนก็คือเสียอ้วนและมือปืนทราบ
พอทราบเสร็จแล้วก็จะไปวางแผนก่อเหตุ
ส่วนรายละเอียดว่าใครเป็นคนยิงอันนี้ยังไม่ชัดเจน
และพฤติการการก่อเหตุก็บอกว่าไม่เปิดเผยมากนัก
เพราะคาดว่าน่าจะมีผู้ร่วมขบวนกันมากกว่านี้
ประเด็นนี้เนี่ยนะย้ำชัดเลยนะว่าอย่าไว้ใจยา
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเอง
อย่างสายันเนี่ยเพิ่งรู้จักกับฟอสแล้วก็สปายได้เพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น
แล้วสายันมีหน้าที่ไปล้วงความลับไปดูความเคลื่อนไหวของทั้งสองคน
ตามคำสั่งของเสียอ้วนว่าให้ไปดูซิว่าสองคนอยู่ที่ไหนทำอะไร
ไปตีสนิทแล้วคอยรายงานเสียอ้วนเป็นระยะระยะวันเกิดเหตุ
สายันนี่แหละค่ะก็เป็นคนรายงานเสียอ้วนตลอดว่าอยู่ที่ไหนทำอะไรอย่างไร
แล้วก็ทำทีแกล้งไปซื้อน้ำเป็นคนชี้เป้า
เพื่อห่างออกจากจุดที่สองคนถูกต้องแล้วก็ให้มือปืนลั่นไกล
เนี่ยตามผังที่ตำรวจให้มาดูก็คือคนที่ทำหน้าที่ชี้เป้าคือคนคนขวาสุดบนสุด
เสื้อน้ำเงินเสื้อน้ำเงินคุณสายัน
นายสายันเนี่ยมารู้จักกับสองคนนี้ได้ยังไงก็คือสปายกับฟอสเนี่ยเขามีเพื่อน
สปายมีเพื่อนสนิทอยู่หนึ่งคนเป็นผู้ชาย
นะคะและทีนี้คนนี้นายสายันมาตีสนิทเพื่อนคนนี้แหละ
ตีสนิทมาคลุกคลีมาพูดคุยแล้วพยายามที่จะไปไหนมาไหนด้วย
เพื่อที่จะได้บอกเป้าให้กับเสียอ้วนได้รู้ แล้วสุดท้ายก็สำเร็จนะ
ใช่ค่ะ นอกจากนี้นะคะผู้สื่อข่าวสอบถามพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของบริเวณจุดเกิดเหตุด้วย
มีผู้ชายคนหนึ่งเล่าให้ฟังบอกว่าคือเล่าให้ฟังเฉย
แต่ว่าถ้าจะให้สัมภาษณ์ตรงเขาบอกไม่ให้สัมภาษณ์นะ
เอาเป็นว่าเขาเล่าให้ฟังดีกว่าระบุว่าเกิดเหตุหลังจากทั้งสองคนไปกราบพระ
เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดินกลับมาที่รถ
ตอนเกิดเหตุผู้หญิงที่เสียชีวิตอยู่นอกรถส่วนผู้ชายนั่งอยู่เบาะด้านหน้าข้างคนขับ
ผู้หญิงถูกยิงก่อนสี่นัดแล้วผู้ชายก็โดนเข้าไปอีกสามนัด
จากนั้นคนนี้แหละเขาบอกไปช่วยปั๊มหัวใจ
เพราะตอนแรกทั้งสองคนยังไม่เสียชีวิตนะ
แต่ไม่เห็นว่าคนร้ายเป็นใครคือเขามองไม่เห็นเลยตรงนั้น
เห็นแต่ได้ยินเสียงปืนแล้วก็ได้เห็นตอนถูกยิง
ส่วนเพื่อนที่มาด้วยอีกสองคนตอนนั้นไม่เห็น
ไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลยไม่ได้อยู่ใกล้รถเลย
และบอกอีกว่าขายของอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แล้ว
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์มีใครกันยิงเสียชีวิตที่นี่เลยค่ะ อ่า
ล่าสุดนะคะจับได้แล้วหนึ่งคนนะคะก็คือนกต่อนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่นะคะ
สำหรับคดีนี้เป็นคดีดังแล้วก็ประชาชนให้ความสนใจนะคะ
คุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีตอนนี้
พร้อมจะรายงานบรรยากาศสดมาจากหน้าวัดเขาชีจันทร์นะคะ
ก็คือจากพื้นที่สวัสดีค่ะคุณยุธยาค่ะ

ครับ สวัสดีครับ
วันนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
เพิ่งจะ ลงพื้นที่มาสำรวจตรงจุดเกิดเหตุนะครับ

แต่ว่าสรุปผู้ที่ออกหมายจับสามคนก่อนนะครับ
มีหนึ่งนายปัญญายิ่งดังหรือว่าเสียอ้วนนะครับ
แล้วก็สองนายเจียรศักดิ์อุไนปัน
แล้วก็สามนายสายันหรือว่ายันศรีสุขนะครับ คือสามารถจับได้หนึ่งคนก็คือนายสายันนะครับ
ซึ่งนายสายันเนี่ยก็ยืนยันว่าให้การเป็นประโยชน์แล้วก็คอยรายงานทุกอย่างนะครับ
ที่เกิดขึ้น กับผู้ตายทั้งสองคนเนี่ยให้กับทางนายปัญญา
แล้วก็ ทีมที่ร่วมกันวางแผนเนี่ยนะครับทราบก่อนที่จะวางแผนการลงมือนะครับ
แล้วก็มีรายงานว่าพรุ่งนี้เวลาประมาณ สิบนาฬิกาจะนำตัวนายสายัน
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพจริงเป็นเรียกว่าเป็นการ
ชี้จุดที่มีการวางแผนแล้วก็ได้เริ่มแผนการมา
ตั้งแต่อยู่พัทยาใต้ไปที่สวนนงนุชพัทยาแล้วก็ อ่า
เขาชีจันทร์แล้วก็เกิดเหตุขึ้นนะครับ คุณยุทธยาคะ
คือเสียอ้วนก็คือนายปัญญาเป็นผู้บงการ
สายันเป็นผู้ชี้เป้าส่วนอีกคนนึงชื่ออะไรนะคะ
อีกคนนึงชื่อนาย

อีกคนหนึ่งชื่อนายจิรษักอุไนบัน
จีรศักดิ์นี่เป็นคนลั่นไกลไหมคะ?
อันนี้ตำรวจยังไม่ยืนยันมานะครับว่า
ใครเป็นคนยิงต้องขอเวลาสอบสวนอีกสักพักหนึ่ง
เพราะว่าอาจจะมีผู้ร่วมก่อเหตุอีกครับ
แสดงว่ามากกว่าสามคนนี้ถูกไหมคะ?
ตำรวจเชื่อว่าน่าจะมีมากกว่าสามคนนี้ครับ

คือเกี่ยวกับเรื่องของการที่นายสายันเป็นคนชี้เป้า

แล้วก็คือลักษณะของโทรศัพท์เดี๋ยวนี้มันสามารถติดตามได้

ว่าเขาซื้อแล้วมันเดินทางไปไหนบ้าง

จริงข้อมูลตรงนี้ตำรวจยังไม่ยืนยันนะครับ

คือพิธีการของนายสายันเนี่ยจะเป็นคน รับค่าจ้าง
มาจากเสียอ้วนอีกทีหนึ่ง

แต่ละครั้งก็จะได้เงินไป ไม่เท่ากันนะครับ
ก็คือมีการจ้างหลายครั้งที่จะรายงานว่า

ผู้ตายไปไหนทำอะไรที่ไหนอย่างไรบ้าง
ก็คาดว่าน่าจะได้รับรายงานจากนายสายัน
มากกว่าสัญญาณจากโทรศัพท์นะครับ

คือสายันเองก็ยอมรับสารภาพทั้งหมดถูกไหมคะ?

คดีนี้จริงแล้ว
ตามรายงานข่าวบอกว่ามีผู้ร่วมขบวนการทั้งหมด หก คน

คาดว่าอาจจะมีการออกหมายจับเพิ่มครับ

ขอบคุณคุณยุธยาตุ้มมีนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ทำแผนพรุ่งนี้อาจจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านี้

คุณยุธยาตุ้มมีรายงานสดมาจากพื้นที่

ก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่น่าสนใจ

ล่าสุดตอนนี้ตำรวจออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามคน
ก็คือนายปัญญาหรือว่าเสียอ้วน

ส่วนอีกคนนึงก็คาดว่าน่าจะเป็นคนลั่นไก่
แต่ว่าตำรวจบอกว่าน่าจะมีมากกว่านี้

พรุ่งนี้สิบโมงเช้าจะนำตัวนายสายัน
ทำแผนแล้วก็ไปชี้จุด
ที่เกิดเหตุทั้งหมด ในจุดต่าง
มีการให้นายสายันเรียบเลียงให้ดูว่าเริ่มจากจุดไหน
บอกเสียอ้วนว่าอย่างไรแล้วไปจบที่จุดไหน
บอกใครว่าอย่างไรบ้างพรุ่งนี้น่าจะชัดเจน ค่ะเอาละค่ะ